คุณผู้ชมคะจากความกลัวเปลี่ยนเป็นความชิน
เพราะอะไรรู้ไหมเจ้าขวดมาหาบ่อย
เจ้าขวดที่ว่าเป็นช้างป่าตัวใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชม
เนี่ยแล้วเดี๋ยวดูนะไซส์ของเจ้าขวดเปรียบเทียบกับรถกระบะ
ดูสิคะโอ้โหตัวมันใหญ่แบบนี้ค่ะ
แล้วเขาบอกมันใกล้ชาวบ้านมากเลยชาวบ้าน
ชาวบ้านต้องหยุดหายใจในการถ่ายคลิปไว้
คือเขาเดินมาแบบเหมือนกับจะประชิดตัวอยู่แล้วนี่
นี่ โอ้โหเจ้าขวดตัวใหญ่ยักษ์เลย
ใช่ค่ะนี่คือเขาออกมาแล้วก็มาอยู่ใกล้กับบ้าน
บ้านเลขที่ หกสิบสามทับหนึ่ง ที่หมู่ห้าอำเภอสอยดาวที่จันทบุรีนะคะ
แล้วลุงจรัญล้วนเจริญอายุหกสิบปีเนี่ยเป็นเจ้าของบ้านถ่ายคลิปเอาไว้ได้ลุงจรัญบอกว่า ตอนที่ช้างเดินมาสำรวจหน้าบ้านนะ ตอนนั้นลุงอะนอนดูทีวีอยู่ ครับอ่าฮะ
แล้วได้ยินเสียงหมาเห่า เห่าใหญ่เลยค่ะไปส่องดูเออ

ทีนี้ลุงก็รีบหามุมหลบเลย
แล้วก็ถ่ายมือถืออัดคลิปเอาไว้
ถามว่าเอ๊ะนี่พี่ช้างตัวนี้เขามารื้อค้น

ไม่ได้เข้ามาในบ้านไม่ได้ทำร้ายคนในบ้านด้วย
แต่แต่ดูเขาหงุดหงิดเพราะอะไรรู้ไหม
มีหมาอยู่ข้างนอกแล้วหมาก็แบบว่าไปหวงไปเห่า
คือเหมือนกับหมาห่วงที่นี่เออ
ตามไปเห่าอยู่มันก็คงรำคาญนั่นแหละ
หลังจากนั้นมันก็ค่อยเดินไปเดินไปแล้วก็หายไปค่ะ
คุณผู้ชมนี่ตอนที่หมาเห่าอยู่เนี่ยนะคะ
ข่าวก็ถามว่าลุงเจริญลุงจรรย์ลุงเนี่ยกลัวไหม
ลุงบอกว่าโอ๊ยใครไม่กลัวก็บ้าแล้ว
ใครบอกไม่กลัวนะผมไม่เชื่อเหมือนกัน
ตัวใหญ่มาขนาดนี้แม้ว่าจะคุ้นชินกับเจ้าขวด
ถ้าเป็นตัวอื่นนะผมวิ่งหนีไปแล้ว

เพราะอะไรรู้ไหมมาทักทายกันทุกเดือนเลยค่ะ
เจ้าขวดเนี่ยบางเดือนก็มาสองครั้งสามครั้งบ้าง

แต่ว่าตอนนี้ความกลัวก็เลยเริ่มลดน้อยลง

ชินแล้วแต่ว่าทีนี้คุณลุงได้สะท้อน

ใช่ค่ะเกี่ยวกับการแจ้งว่ามีช้างป่าเข้ามา

แต่ตอนนี้แจ้งไปแล้วหลายวันยังไม่มีใครมาเลย

หาหน่วยเฉพาะกิจมาดูแลหน่อย
แต่ดูเหมือนเจ้าหน้าที่เขาก็
คือยังไม่ได้มาช่วยเหลือชาวบ้านเท่าที่ควร

ให้ชาวบ้านไล่ช้างเองจริงมันก็ไม่ใช่แล้วนะฮะ
ชาวบ้านเห็นแบบนี้ก็กลัวไอ้ที่ไล่ไปเนี่ย

ถูกต้องแล้วตอนนี้คุณก็กลายเป็นหน้าที่ของชาวบ้าน
ที่ต้องผลักดันช้างเองซึ่งมันไม่ควรไงคะ
ฝากเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะมาดูแลหน่อยย้ำพื้นที่กันอีกหน่อยนะคะ
อยู่ที่ตำบลทรายขาวอำเภอสอยดาวที่จันทบุรีค่ะ